ตรงนี้ไปดูเหตุการณ์ทะเลาะวิวาดกันระหว่างผู้ชายสองคนอายุสี่สิบเจ็ดคนหนึ่ง
ถูกผู้ชายอายุยี่สิบแปดคนหนึ่งเนี่ยทะเลาะด้วยแล้วก็จ้วงแทงจนบาดเจ็บสาหัสแล้วคนแทงก็หลบหนีไป
ฝ่ายภรรยาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าทะเลาะด้วยเหตุผลอะไรได้ยินแต่เสียงทะเลาะกันแล้วก็มีการแทงกันจนทำให้บาดเจ็บนะครับ
ตำรวจก็เลยเร่งล่าคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีนะครับเจ้าหน้าที่เร่งนำร่างของนายมัวแซ่โซอายุ สี่สิบเจ็ด ปีถูกแทงสาหัส
นะบริเวณใต้ราวนมซ้าย แล้วก็ลิ้นปี่ส่งโรงพยาบาลนะครับที่น่านนะเหตุแทงกันนั้นเกิดขึ้นในหมู่บ้านปางเป่ยนะฮะที่ตำบลเสดียนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านนะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่ประจำตู้ยามบ้านห้วยลี่แล้วก็ชุดสืบสวนจำนวนหนึ่งรุดไปตรวจสอบนะฮะที่เกิดเหตุนั้นก็เป็นลานสาธารณะกลางหมู่บ้านนะที่บ้านปางเป่ยนะฮะพบกองเลือดแล้วก็รอยเลือดเนี่ยหยดเป็นทาง
สอบสวนนางไก๊ แซ่โซนะบอกว่า คนที่ใช้มีดแทงสามีคือนายพิชิตอายุ ยี่สิบแปด ปี ซึ่งเป็นคนในหมู่บ้านนี่แหละ หลังจากก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป โดยก่อนเกิดเหตุตัวเองนั่งอยู่ภายในบ้าน ได้ยินเสียงนายพิชิต มาคุยกันกับสามีของตนแล้วก็มีการทะเลาะกันนะโดยไม่ทราบว่าสาเหตุที่เขาทะเลาะกันเนี่ยมาจากอะไร ก่อนที่นายพิชิตนั้นจะจ้วงแทงสามีจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ขี่รถหลบหนีไปตำรวจ
ก็จะไม่ได้ติดตามตัวมือมีดรายนี้มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ